สวัสดีค่ะ
รับคุณผู้ชมอีกหนึ่งค่ำคืนนะคะกับรายการทอล์กทะลุดาวค่ะ
มีคำถามค่ะพ่อหมอจ๋า คำถามว่าทุกวันนี้ทำไมพ่อหมอลักษณ์ดูดวงแม่นเหลือเกิน
จ้างคนขับรถตามดารารับเชิญใช่ไหม
แขกรับเชิญพอรู้ว่าใครจะมาเนี่ยติ๊กเลยแล้วก็จ้างนักสืบตามว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร
มันเลยทำให้ดูแม่นหรือไม่

แล้วไอ้ค่าตัวพวกเราเนี่ยนะ มันเอาไปจ้างเนี่ย มันจะไหวไหม เออ
เพราะฉะนั้นนี่คือปีปีใหม่แล้วอันนี้ปีใหม่แล้ว ราศีที่ดวงดีคือราศีอะไรฮะ
ราศีกันราศีตุลเนี่ยเมษเนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนในทางที่ดี
และราศีกันกับตุลเนี่ยดีมากเมฆก็ดีมาก
เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นดีเจ

กันทั้งกันทั้งดวงของเขาเองกันทั้งลักษณะด้วย

ราศีกันลักษณะราศีกันหรือดวงคุณอยู่ราศีกันกรุณาดูรายการเราด้วย

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

มสวัสดีครับผมโอ้โห สวัสดีค่ะน้องกัน

ใช่บอกว่ามดดำมดดำเอาพี่ไปออกหน่อยสิ

ดำบอกเขามีแต่ซุปเปอร์สตาร์

มีคนจ้างนางลำไปลำหน้าบ้านเขาบ้าง
มีนางลำไปลำอะไรอย่างนี้จริงจริง

คือขับรถออกมาจากบ้านปุ๊บ

แล้วก็มีพ่อปู่พญานาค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

ช่วงหน้าเราจะทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย
กับดีเจเชาเชาสักครู่เดียวค่ะ
เป๋าแบนแฟนทิ้งเลือดตกยางออกซวยซับซวยซ้อน
เป็นพี่เชาหมดเลยราศีกัน
ตอนอายุสามสิบหกปีเช้าเริ่มเกิด
เพราะอะไรเพราะลาหูจรเป็นมหาอุดทัพราหูเดิม
แปลว่าวงการบันเทิงเปิดให้กับตัวของชาว

ปีสองร้อยหกสิบเลยสี่สิงหาคมเป็นต้นไปนะ
ราหูโคจรจากราศีสิงศ์เข้าสู่ราศีกรกฎ
ทับกับดาวเสาพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระสวราสุริยาต้องคูเป็นคู่คง
จะเกิดโชคใหญ่ มา